เริ่มต้นกันที่ความคืบหน้าเรื่องของการล้มบอลกันก่อนนะครับ
วันนี้นะครับสโมสรราชนาวีก็ได้มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
พลเรือเอกรังสริตสัตยานุกูลนะครับ
ประธานสโมสรฟุตบอลราชนาวีก็กล่าวว่า
จากกรณีที่มีผู้เล่นของทีมสี่คนเนี่ย
ก็ประกอบไปด้วยนรงวงทองคำสุทธิพงศ์เหลาพรสุวิทยานำสินหลากและเสกสรรชาวทองหลางนะครับ
ที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีล็อกผลฟุตบอลไทยลีกนะครับ
ทางทีมนั้นก็เกิดข้อสงสัยถึงความไม่ชอบมาภากลของผลการแข่งขันในบางนัด
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีนักเตะภายในทีมเนี่ยเกี่ยวข้องกับการล็อกผลสกอร์
เรื่องต้นนะครับยังไม่ได้มีการพูดคุยกับนักเตะ
แต่ถ้าหากว่ามีความผิดจริงยืนยันเลยนะครับว่าจะมีบทลงโทษเพิ่มเติมจากข้อกฎหมาย
เนื่องจากนักเตะในสังกัดเนี่ยนะครับ
คือสามคนจากสี่คนที่มีชื่ออยู่ในข่าวเนี่ย
มีสังกัดเป็นนักเตะสังกัดของกองทัพเรือ
ซึ่งจะต้องโดนโทษสองเท่าเพราะว่าเป็นทหารด้วย
ครับก็จะมีสุทธิพงศ์นะสุวิทยาแล้วก็เสกสรรที่เป็นทหารนะครับ
ส่วนนรงค์ก็เป็นพลเรือนซึ่งแน่นอนนะครับสามคนที่ผมบอก
ทั้งสุธิพงศ์สุวิทยานะครับแล้วก็เสกสรรเนี่ย
ก็ต้องมีโอกาสขึ้นสารทหารถ้าเกิดว่าผิดจริง
แล้วเดี๋ยวก็ค่อยส่งต่อกันว่าจะเอายังไงนะครับ
อย่างแน่นอนและเชื่อว่าไม่มีนักเตะรายอื่นของทีมกระทำการดังกล่าว
และได้ชี้แจงให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ